คุณผู้ชมคะก่อนหน้านี้ที่เรารายงานข่าวไปช่วงประมาณวันที่สองกุมภาพันธ์ที่ผ่านมา
ทางเจ้าหน้าที่ของเมียนมาร์เขาไปจับกลุ่มคนไทย แปดสิบเอ็ด คนที่หลบหนีเข้าเมืองผิดกฎหมาย
ไปจับกลุ่มได้ในสถานบันเทิงในโรงแรมในรีสอร์ทที่อยู่ห่างจากชายแดนไทยไปแค่ประมาณสิบกิโล
จับได้แปดสิบเอ็ดคนตอนนั้นเนี่ยคาดว่าในแปดสิบเอ็ดคนนี้น่าจะมีแก๊งมันทุกเม็ด
อาจจะมีเทพบุตรโซโลหรือนายปัณวิทย์ประทุมอยู่ในนั้นด้วย
แต่เราได้ไปสอบถามทางผู้บัญชาการสำนักงานตรวจคนเข้าเมืองตอนนั้นเนี่ยท่านบอกว่ายังไม่รู้
เพราะว่าคนไทยที่หลบหนีเข้าเมืองผิดกฎหมายไปที่เมียนมาร์เนี่ยแน่นอนเขาก็ไม่มีเอกสารอะไรติดตัวอยู่แล้ว
ก็ต้องตรวจสอบดูรูปภัณฑ์สันธารลายนิ้วมืออะไรก่อน
สุดท้ายแล้วเนี่ยทางการไทยก็เลยประสานไปทางเมียนมาร์ค่ะว่า
ขออายัดตัวห้าคนในแปดสิบเอ็ดคนนี้ห้าคนนี้ไม่มีเทพบุตรโซโลนะแต่มีเครือข่าย
เป็นสมุนเป็นสมุนของเทพบุตรโซโลก็คืออยู่ในแก๊งมันทุกเม็ดนี่แหละห้าคนนะคะ
มีรายงานว่าพลตำรวจโทสุรเชษฐ์หักพานผู้บัญชาการสำนักงานตำรวจตรวจคนเข้าเมือง
ก็เดินทางไปรับตัวห้าคนนี้ตามไหมจับในคดียาเสพติดแก๊งมันทุกเม็ดนะคะ
คนนี้เป็นสมุนค่ะเป็นลูกน้องของเทพบุตรโซโลหรือนายปัณวิทย์ประทุมนะคะ
คือทางเมียนมาร์เนี่ยเขาจับได้แปดสิบเอ็ดคนเป็นผู้ชายสี่สิบแปดคนเป็นผู้หญิงสามสิบสามคน
แต่เราขออายัดตัวมาห้าคนเพราะว่ามีหมายจับในคดียาเสพติดนะคะ
คนนี้นะคะก็ประกอบไปด้วยนายชาติชายพิมพ์บุตรหรือบิ๊ก
นายกิติศักดิ์สำรานสุข นายชัยนรงค์วงศาโรจน์ นางสาวนิพาดาโพคา
นางสาวกรวิพาเสียงสนอทั้งชายหญิงห้าคนนี้เป็นกลุ่มเป็นแก๊งมันทุกเม็ด
แต่เป็นระดับลูกน้อง ก็เลยคาดว่าตอนนี้นายปัณวิทย์หรือว่าเทพบุตรโซโลอาจจะหลบหนีข้ามแดนกลับมาในไทยซะด้วยซ้ำนะ ครับ

อาจจะย้อนกลับมาอันนี้เจ้าหน้าที่รายงานข่าวในเบื้องต้นนะเพราะว่าตอนนี้ทางการเมียนมากดดันหนักมาก
อาจจะอาศัยจังหวะช่วงนี้ หนีข้ามกลับมาที่เมืองไทย ครับ
แต่ว่าตอนนี้นะคะการจะรับตัวทั้งห้าคนกลับมาฝั่งไทยเนี่ยคาดว่าจะมาถึงกลางดึกคืนนี้ค่ะ
อย่างที่บอกว่าพลตำรวจโทษสุรเชษไปรับด้วยตัวเองก็ออกจากเชียงรายประมาณสักสามทุ่มไปเครื่องบินเจ็ตนะคะ
ก็จะคุมตัวกลับมาตอนแรกผู้สื่อข่าวบอกว่าเหมือนท่านจะมีการแถลงข่าวด้วย
แต่ยกเลิกการแถลงข่าวไปก่อนเบื้องต้นเราก็มีข้อมูลมาเท่านี้ก่อนเดี๋ยวมีความคืบหน้ายังไงจะรายงานให้ทราบเพิ่มเติม นะคะ อืม ก็อาจจะ รอสอบปากคำทั้งห้าคนนี้ก่อน
เทศเพื่อนบ้านเนี่ย มีอยู่ด้วยไหมเทพบุตรโซโลเนี่ยใช่ไหมลูกพี่ใหญ่ไปอยู่ด้วยไหม
แล้วคนอื่นไปไหนเพราะว่าออกหมายจับไปเป็นสิบสิบคนนะคะ